คุณผู้ชมคะไปดูประเด็นนี้ค่ะถูกพูดถึงเยอะ

มีหนุ่มรายเดอร์คนนึงเหมือนกับว่าทะเลาะกับแฟน
แต่กลายเป็นว่าโอ้โหไปทำร้ายแฟนถึงที่ทำงานเลยนะคะ
เตะทั้งตบทั้งตีหลายอย่างมาก
แต่สุดท้ายก็เจอตัวหนุ่มรายเดอร์คนนี้แล้วนะคะ

หนุ่มรายเดอร์คนนี้เขาบอกว่าขอพื้นที่ให้กับเขาในสังคมด้วย

มึงเลิกยุ่งกูสักทีนะ

อยู่ๆก็ไล่ผมจากบ้านสุดท้ายให้
มึงเสร็จมึงเป็นไงไล่กูอย่างหมาเลยมึงดีต่อหน้า
กู ดูดีอย่างนี้เหรอ

แล้วสิ่งที่ไปทำบอกว่าเป็นการไปง้อขอ

ตลอดระยะเวลาที่คบกันโดนทำร้ายร่างกายตลอด
ตบตีในรถกระชากสร้อยคอจนขาด
เคยจับได้ว่าอดีตแฟนนุ่มเสพยาเสพติด
ก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
แต่สุดท้ายก็เนี่ยค่ะเขาตามมาทำร้ายร่างกาย
ถึงร้านที่เธอทำงานไปแจ้งความที่สนบังเขนนะคะ
คือเธอเล่าให้ฟังว่าห้ากุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
เหมือนกับว่าติดต่อนัดกันเคลียร์เงินดาวน์รถจักรยานยนต์ห้าหมื่นบาท

แต่ฝ่ายชายถ่ายรูปเอาไปแอบอ้างว่ายังคบกับฝ่ายหญิงอยู่
กุมภาพันธ์ตามไปดักทำร้ายหน้าปากซอย
มีการกระชากมีดที่ฝ่ายหญิงพกไว้ป้องกันตัวค่ะ
จนบาดนิ้วนิ้วชี้ของฝ่ายหญิงเนี่ย
ที่เธอชูให้ดูฝั่งขวามือค่ะเย็บไปสี่เข็ม
ก็แจ้งความสอนอทุ่งสองห้อง

เธอบอกว่าเธอแจ้งความตั้งแต่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็มาแจ้งความที่โดนมีดที่นิ้วอะนะคะคือมันสองเหตุการณ์ คือ
คลิปนี้ที่ร้านเนี่ยยี่สิบเอ็ดมกราคม
ใช่ค่ะที่โดนมีดที่นิ้วเนี่ยสิบเอ็ดกุมภาพันธ์

ก็กลัวว่าฝ่ายชายจะย้อนกลับมาทำร้ายเธออีก
บใดที่คดีมันยังไม่คืบหน้าฝ่ายชาย

เธอบอกว่าเธอเลิกกับอดีตแฟนนุ่มและแยกกันอยู่

คือหลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปในโลกออนไลน

เขาอ้างว่ากลับมาคืนดีกันแล้ว

เหมือนกับขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วยอะไรแบบนี้
ครับฝ่ายหญิงยืนยันว่าไม่ได้กลับมาคืนดีกันค่ะ
เพราะโดนทำร้ายบ่อยทนไม่ไหวแล้ว

และเธอก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย

แต่ว่าคนมันเคยโดนนะพี่

หนูจะโดนหนักขนาดไหน
หนูเลยเลือกที่จะอยู่ในร้าน
คือวันนั้นวันนั้นเลยค่ะ

หนูอยากรู้แค่ว่าคดีหนูไปถึงไหน
หนูจะใช้ชีวิตต่อยังไงโดยที่แบบ
ไม่ต้องระแวงว่าเขาจะดักหนู

เพราะทุกวันนี้ไปทำงาน
แม่ต้องหยุดขายของบ้างค่ะ
พ่อต้องขี่รถ มารับกลับบ้านบ้าง
ซึ่งมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะพี่
นายชนะชัยผู้ก่อเหตุไปสอนอบางเขนแล้วนะคะ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าให้ฟังมุมของผมบ้าง
อยากจะชี้แจงในมุมของผม
ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะพี่อุ๋ย

จริงอะใช่ค่ะเขาบอกทำไมเขาต้องมอบตัวกับตำรวจด้วย

เขาไม่ได้ทำร้ายฝ่ายหญิงเขาอ้างแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าแค่เอามือไปทุบ
แล้วก็แค่ผลัก แค่เอามือทุบกับผลัก แค่ผลักเหรอ
นี่มันต่อยชัดนั้นดูดิ

แล้วไอ้คลิปเนี่ยมันถูกตัดต่อแล้วเอามาโพสต์บางส่วนไม่ใช่คลิปเต็ม

แต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ยอมรับก็คือผมมันมีปัญหาเรื่องเงินจริง
เรื่องเงินดาวน์รถจักรยานยนต์ที่ฝ่ายหญิงให้มาด้วยความเสน่หาตอนที่ยังคบกัน
แล้วเรื่องของเสพยาเสพติดอันนี้ผมก็ผิด
แต่ที่ผมเสพผมเครียดเครียดเรื่องแฟนนั่นแหละ
ใครอยากรู้เรื่องนี้ไปถามคนรอบข้างได้เลย ฟังความฝั่งผมบ้าง โอ้โห
ใช่ครับตรงหัวนี่ครับผลักแบบว่าเหมือนกับว่าผลักอย่างนี้ แต่เขาก้มลงผมก็ทุบหลังปุ้งปุ้งปุ้งแบบว่าตาม ตามคลิปอะพี่ ก็คือตามคลิปปฏิเสธว่าไม่ได้ต่อยเลย
กันก็หลังจากนั้นก็เจอกันพี่
นี่นะคะคือภาพในคลิปมันเป็นภาพความรุนแรง

แล้วก็พยายามจะเบลอภาพน้องผู้หญิงที่เสียหาย
แต่เขาอ้างว่าแค่ผลักผู้ชายอ้างว่าแค่เอามือทุบ
แต่นี่ค่ะคือสิ่งที่มันพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่แค่ผลักมันไม่ใช่แค่ทุบ
เนื้อของเนื้อแขนเนี่ยคือถ้าฟังแล้วเนี่ยชนะชัยนี่พูดตรงนะ
ชนะชัยนี่ครบสูตรจริงนะคือทำร้ายเขาก็บอกแค่ผลัก
เรื่องเงินก็บอกว่าที่ฝ่ายหญิงเขาพยายามทวงนะหลังจากเลิกกันเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็หาว่าเขาให้โดยเสน่หา
แต่คือปัญหาเขาหลายอย่างมากหนึ่งเสพยาเสพติด

สามคือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงและผู้หญิงที่ไหนจะคบต่อคะ
แล้วเสพยาก็อ้างว่าก็ผมเครียดเพราะคุณไงผมเลยเสพยา

ชนะชัยคนนี้สามข้อหาค่ะคุณผู้ชม
ข่มขืนใจผู้อื่นทำให้เกิดความหวัดกลัวทำให้เสียทรัพย์หมินประมาท
พอโดนไปสามข้อหา เสียงเขาเปลี่ยนเลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ ชมค่ะครับ เปลี่ยนเลยเหรอ
จากเสียงแข็งกลายเป็นเสียงอ่อยแล้วก็รู้สึกสำนึกผิดแล้ว
กับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็บอกว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการจริง
คือพนักงานสอบสวนคงให้ดูหลักฐานต่าง

นี่ถ้าเกิดเขาเอาถึงขั้นแบบพยายามโค้งพยายามฆ่าขึ้นมาเนี่ยนะมันจะหนักกว่านี้อีกนะ ค่ะ
ผู้ชมครับดูอีกมุมนึงแหมไม่รู้ว่าต้นสังกัดทางนั้นเขาจะทำยังไงนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ บอกไว้ก่อนนะ

ที่ทำงงทำงานแล้วไปก่อเหตุอย่างนี้ต้นสังกัดเขาเอาจริงนะ ใช่ทำให้ต้นสังกัดเขาเสียหายด้วยนะ